บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดี
เช้ากันก่อนนะคะมาเจอกับเชอรี่แล้วก็ใบตองเป็นประจำทุกวันเลย
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยพาไปดูหนังก่อน หนังคนละม้วน หนังอะไร
เน็ตไอดอลน้องฟ้าวันก่อนเขาไปแจ้งความเอาไว้นะคะว่าโดนอดีตแฟนเก่าทำร้ายร่างกายนะจ๊ะ
แล้วก็แฟนเก่าไม่ใช่ใครเป็นเด็กในสังกัดพี่พศอานนท์
ส่วนฝั่งผู้ชายเนี่ยน้องโต๊สเนี่ยเขาจะว่ายังไง
ไปฟังโต๊ดสิจ๊ะเรื่องนี้เข้าฉายแล้วนะจ๊ะ
ที่พูดเนี่ยมันคือหนังคนละม้วนจริงคุณผู้ชมผู้หญิงบอกอย่างหนึ่งผู้ชายบอกอย่างหนึ่ง
ไปก่อนละกันกลางดึกวันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคมโลกออนไลน์เกิดประเด็นร้อนทันทีค่ะ
ไอดอลนะคะน้องฟ้าบาร์บี้หรือว่าฟ้าวิสันสยาค่ะ
โพสต์เล่าเหตุการณ์ที่ถูกอดีตแฟนนุ่มซึ่งเป็นดาราในสังกัดพจน์อานนท์อักษรย่อต่อเต่า
คืนนั้นเขาก็ทายกันแหมเมามันซะเหลือเกินบางคนมีภาพประกอบมาให้ด้วยนะฮะ
ก็เลยเออเคาะมาแล้วว่าเป็นน้องโต๊สนั่นเองทำร้ายร่างกายอย่างหนักเลย
เหตุเพราะว่าฝ่ายชายนะคะพยายามขอคืนดีเธอไม่สำเร็จ
พร้อมกับเผยแพร่ภาพที่เนื้อตัวของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยรอยเขียวช้ำตามภาพเลยนะคุณผู้ชม
ก็เลยเข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยค่ะในคืนวันเดียวกันนั่นแหละ
ต่อมาภายหลังทราบว่านักแสดงคนดังกล่าวคือโต๊สอัครรัฐนะคะ
ซึ่งก็ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
อันนี้ฝ่ายชายบอกนะว่าชี้แจงอะไรไปตัวเองก็มีแต่จะเสียเปรียบค่ะ
เพราะว่าคนไม่รู้นิสัยส่วนตัวที่แท้จริงว่าใครเป็นยังไง
แล้วก็ตัดเพาะสังคมที่ตัดสินคนทั้งที่ยังไม่รู้ความจริง
คือเอาง่ายผู้หญิงโพสต์ปุ๊บผู้ชายโดนด่าเลย
ผู้ชายผิดอยู่แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เขาว่าอย่างนั้นอันนี้โต๊ดเขาบอกอย่างนั้นนะคะ
ส่วนทางด้านพจน์อานนท์เนี่ยก็ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊คคืนวันเดียวกันเหมือนกัน

อะบอกว่าอย่าเพิ่งฟังความข้างเดียวนะครับ

อะไรไว้เวรกรรมจะตามทันเองแล้วก็จากการที่สอบถามเด็กในสังกัดก็ยืนยันนะ
โต๊ดบอกว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายคือโต๊ดกับพี่พศเนี่ยเขาก็คุยไลน์กัน
ล่าสุดมีลายหลุดมีลายหลุดก็ประมาณว่าเออต้นไม่ได้ทำจริง
เขาทำร้ายร่างกายตัวเองคือเขาบอกโต๊ดบอกว่าเขามาว่าพ่อแม่
ว่าทั้งครอบครัว ด่าถึงโคตรเง่าสักราชเอาว่าไปอย่างนั้นอะเออ
ว่าฝ่ายหญิงว่าอย่างนั้นตามบทนะตามบทตามบทในไลน์
ว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าฝ่ายหญิงเนี่ยจัดฉาก
สร้างเรื่องขึ้นมาเองทั้งหมดอ่าพี่พศก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ
ถ้ามันแจ้งความเท็จตำรวจจะแจ้งความตำรวจจะรับแจ้งความทำไม อืม
เรื่องนี้เรายังไม่ออกความคิดเห็นว่าใครผิดใครถูกนะต้อง
พิจารณากันอีกยาวเพราะยังไม่จบแน่นอนเพราะว่าความเคลื่อนไหวของทั้งคู่เมื่อวานนี้นะคะ
ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อดูเป็นหนังคนละม้วนอย่างที่บอกไปนะครับ
เมื่อนักแสดงวัยรุ่นโต๊ดเนี่ยเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยค่ะ
ในช่วงบ่ายพร้อมกับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะแล้วก็ไม่ทราบด้วย
เอ๊ะอยู่ร่องรอยเขียวบนตัวเธอมายังไงเขาไม่รู้เลยจริง
ได้ไงอะเตง เออเตงไม่รู้เหมือนกันอะก็เลยบอกว่า
จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งวันจันทร์หน้า ค่ะ
ตอนนั้นแผลจะหายไปหรือยังวันจันทร์รอยช้ำน่าจะจางแล้ว
เออไปฟังให้การให้สัมภาษณ์ของโต๊ดบางช่วงบางตอนกันเลย

วันนี้ผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าผมไม่ได้ทำ

ผมตอบไม่ได้เลยว่าร่องรอยนี้เกิดจากอะไรผมก็งงเหมือนกัน

เออผมเลวผมหน้าตัวเมียตบตีผู้หญิง

คือผมก็สู้ให้ถึงที่สุดเพราะผมไม่ได้ทำ

เท่าที่อ่านจากไลน์ก่อนหน้านี้เขาบอกว่า

ไปอย่างนี้ผู้ชายก็เอามือดันคอไว้ว่าอย่างนั้น

ขณะที่เมื่อเย็นวานนี้นะคะฟ้าวิสันสยาก็แถลงข่าว
พร้อมกับโชว์หลักฐานร่องรอยฟกช้ำตามร่างกาย
เพื่อยืนยันว่าถูกดารานุ่มคนดังกล่าวทำร้ายจริง
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุให้ฟัง
พร้อมกับโต้ข่าวแต่งเรื่องแล้วก็สร้างหลักฐานเท็จ
เพื่อใส่ความอดีตแฟนนุ่มด้วย

หนูก็บอกใช่คุยกับคนใหม่อยู่กับคนใหม่ไปหาคนใหม่มา
เขาก็โมโหตบมาที่หน้าเรา
คือประมาณอย่างนี้ค่ะฟาดมาฟาดมาที่ตรงนี้
จับคอเรา บีบ บีบขึ้นมา
แล้วหนูก็เอามือเนี่ยยันเขาไว้อย่างนี้

มือหนูก็จะจิกจิกหัวเขาไว้ตรงเนี้ย
หน้าผากจิกไว้เลย

คือเหตุผลที่หนูขึ้นรถมากับเขาก็เพราะว่า
ตอนแรกหนูไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้

แล้วเขายึดโทรศัพท์หนูไปไว้ตั้งแต่แรก

พอไปถึงบ้านเขาหนูก็วิ่งเข้าไป
เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้นะอะไรอย่างนี้

แต่มีปากเสียงกันแล้วเขาก็กระชากมา
นู่นมาผลักมานู่นมานี่อะไรอย่างนี้

เขาก็เห็นว่าหนูร้องไห้

จุดประสงค์ของหนูคือ

หนูออกมาเรียกร้องสิทธิของหนู

เขาเข้าไปในบ้านหนูจริงหนูมีหลักฐาน

ว่าเขาขับรถเข้าไปแล้วเขาแลกบัตรประชาชนเข้าไป

ก็มีใบรับรองแพทย์อะค่ะ
ว่าหนูโดนทำจริง

มีตรงที่แขนเป็นรอยจ้ำมือ

ขาแล้วก็ในส่วนคอเนี่ยก็มีแดง
แต่คุณพี่พศอานนท์เขาเคยบอกว่า

ทำไมใบหน้าไม่มีรอย
มีรอยปูดบวมผู้ชายเหยียบด้วย

อันนั้นเป็นสเตตัสแรกที่เขาบอกเอาไว้

ข้างอะไรเนี่ย ยังไงก็ตามไม่ว่าจะโดนอะไรมาเนี่ย